หลังจากที่กระทรวงการคลังเขาย้ายจุดรับเรื่องร้องเรียนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
กระทรวงคลังมาที่กรมประชาสัมพันธ์อารีนะฮะ

บางคนไปตั้งแต่เช้าตีห้าเลยเพราะว่ามาจากต่างจังหวัดนะฮะ
อยากจะมาร้องเรียนอยากได้เงินเยียวยาตรงนี้
ต้องยอมทนมาแม้จะเหนื่อยจะร้อนอะไรก็ตามทีก็มากันเนี่ยฮะ
ดูสิครับมันก็กลายเป็นภาพที่คนก็มารวมตัวกันอีกอะเนาะ นะฮะใช่

นี้เนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยประมาณสักสองพันกว่าคนได้นะครับ
จากหลากหลายจังหวัดเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์อามรีตั้งแต่ตีห้า
บางคนคุณผู้ชมเชื่อไหมคือฝากเคอร์ฟิลล์มา
ไปรอกันก่อนจะหมดเคอร์ฟิลล์
เขาห้ามออกจากบ้านถึงตีสี่ใช่ไหม

ออกจากบ้านตีสาม มารอยื่นคำร้องตั้งแต่นู่นนะฮะตีสามตีสี่เขาอยากได้เงิน ห้าพัน บาท

วันนี้มีบัตรคิวให้ไป หนึ่งพันห้าร้อย ใบ
หมดตั้งแต่สิบโมงคุณผู้ชมนะไม่พอด้วย
บรรยากาศคนไปรอกันเยอะมากหางแถวยาวออกไปข้างนอกเลยครับ
ประชาชนส่วนใหญ่มาเขาเป็นกลุ่มที่ถูกปฏิเสธ
ปัดตกไปไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทจากระบบของเราไม่ทิ้งกัน
บางส่วนคือกลุ่มที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่แรก
ลงไม่เป็นไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้างไม่มีมือถืออะไรบ้าง

ส่วนกรณีที่ลงไปแล้วแต่ว่าส่งข้อมูลไม่ผ่าน
เจ้าที่พิทักษิตจะช่วยทำเรื่องในระบบให้
ส่วนกรณีที่ขึ้นว่าบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
หรือข้อมูลไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก
ก็จะมีการรับเรื่องเอาไว้แล้วก็ติดต่อกลับไปอีกในภายหลัง
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ การที่พี่น้องประชาชนมาตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้เงินเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้อง
เข้าสู่ระบบของที่เราวางไว้นะครับแต่ว่าเราก็จะรับเรื่องไว้นะครับแล้วก็ จะไปแยกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหมวดหมู่นะครับว่า มีตรงไหนที่ ยังเข้าไม่ถึง
ว่าเป็นเรื่องของพมนะครับตรงนี้เราก็จะรวบรวมปัญหาเหล่านี้

ซึ่งตรงนี้ก็ท่านประหลัดได้สั่งการนะครับ
ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับแบ่งประเภทของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
ย้ำอีกครั้งคนที่มาไม่ใช่ว่าคุณจะได้เงิน
เขาแค่รับเรื่องเอาไว้พิจารณา
คนที่มายื่นคำร้องแนะนำว่าต้องเตรียมบัตรประชาชนและสมุดบัญชีมาด้วย
และมีคำถามว่าอ้าวฉันอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ต่างจังหวัดฉันจะมายังไง
มันมีเคอร์ฟิลล์มีพรกรห้ามเคลื่อนย้ายออกนอกจังหวัดนี่

ขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแนะนำ
ไปยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทุกจังหวัดได้เลย
ซึ่งจะเปิดรับทบทวนสิทธิ์
จนถึงวันที่แปดพฤษภาคมนี้เท่านั้น

จุดรับเรื่องร้องเรียนชั่วคราวที่กรมประชาสัมพันธ์อารีเนี่ย
จะเปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง

แล้วก็จะปิดนะฮะวันพรุ่งนี้

เป็นวันหยุดราชการแล้วก็จะกลับมาเปิดใหม่
พฤษภานะฮะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปเขาปิดนะครับ
ไปอีกทีวันที่เจ็ดนะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับขณะที่คนที่พลาดสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทนะที่ไปร้องเรียนวันนี้ก็เดินทางมาหา
ทีมข่าวเราไทยรัฐทีวีนี่แหละบอกว่าระบบเราไม่ทิ้งกันแจ้งว่าเลขท้ายสี่ตัวของบัตรประชาชนเขาไม่ถูกต้อง ทั้งทั้งที่เขากรอกอย่างถูกต้องแล้ว
เอาบัตรให้ดูว่าเขากรอกถูกต้องแล้วแต่ระบบบอกว่าไม่ถูกต้อง
เขาชื่อคุณนัทธคมสุขสวัสดิ์ณอายุทยา
เขาบอกว่าเขาเดินทางไปกระทรวงคลังมาแล้วหลายรอบ
กรอกคำร้องแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้สักทีนะ
พร้อมทั้งเรียกร้องรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาให้เขาหน่อย
เพราะประชาชนเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากเลย ทุกคนที่โดนอย่างผมเนี่ยเขาก็ไปอำเภอกันมาหมดแล้ว จากการสอบถามกันที่หน้ากระทรวงการคลังว่าเฮ้ยคุณโดนเรื่องอะไร สี่ท้ายสี่ตัวท้ายไม่ถูกไม่ถูกแล้วไปอำเภอยังไปแล้วอำเภอบอกว่าไงก็ได้รับคำตอบเหมือนผมว่าถูกต้องทุกประการ แต่ว่าสรุปว่า เอ ไอ Error เมื่อ เอ ไอ Error แล้ว
อยู่กับประชาชนเหรอคนที่ถูกตัดสิทธิ์แบบนี้ไม่ใช่คนไทยเหรอ
คนที่ถูกตัดสิทธิ์โดยที่ว่าเลขประจำตัวสี่ตัวท้ายไม่ถูกต้อง
ไม่มีปากไม่มีท้องไม่ต้องกินไม่ต้องใช้เหรอ
อะเนี่ยฮะ บางส่วนนะ มีอีกเยอะ นะฮะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะ ที่เขา ขอพูดอะ
ตอนนี้มีคนผ่านเกณฑ์ไป สิบล้านหกแสนรายครับ
ตอนนี้โอนเงินไปให้แล้วเนี่ยประมาณสักเจ็ดล้านห้านะฮะต่อเนื่องกันไปนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดในสัปดาห์แรกของเดือนนี้แล้วก็ได้เงินเยียวยา
บางคนจะได้รอบสองควบไปเลยเป็นหนึ่งหมื่นบาทก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนให้ย้อนหลังจากเมษา ใช่ครับ